เรื่องราวของวอเล็กบอลสาวอายุสิบเก้าปีนะครับ
ก็มีมุมที่น่าสนใจของน้องนกนิก

ก็รู้สึกชอบแล้วก็รู้สึกรัก
แล้วก็แบบรู้สึกแบบอยากมีอนาคตทางด้านนี้ค่ะ
ก็เลยฝึกอย่างจริงจัง
คุณพ่อก็ช่วยเทรนให้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อจะติดอยู่สิบเจ็ดหรือติดธงให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ

เป็นลูกสาวของโค้ชวิหารใจแสน
ผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลหญิงของโรงเรียนอุลิศ
ภัยบูลชนุปธรรมจังหวัดชัยนาท
นุ๊กนิกชอบดูกีฬาแต่ไม่ชอบเล่นกีฬา
จนกระทั่งอายุ สิบสี่ ปีคุณพ่อชักชวน

นุ้งนิกพัฒนาฝีมืออย่างรวดเร็ว
และย้ายมาอยู่โรงเรียนสังกัดเดียวกันกับคุณพ่อ
จากนั้นเพียงสามปีก้าวขึ้นมา
เป็นกัปตันทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี
ชุดรองแชมป์ยุวชนชิงแชมป์เอเชียปี สองพัน
พ่วงตำแหน่งตัวเซตยอดเยี่ยมรายการนี้อีกด้วย
หนูได้โค้ชสอนหลายคนอย่างนี้ค่ะ

หนูก็เอาโค้ดของหลายคนมารวมอย่างนี้ค่ะ

เซตเป็นสไตล์ของตัวเอง
แต่ว่าแบบมีแบบแบบเดียวนะคะ

เอาของหลายๆคนมารวมไว้ในตัวอย่างนี้ค่ะ
หนูก็ต้องเน้นแบบเป็นลูกเล่นอยู่แล้วค่ะ
หนูก็ลูกเล่นอย่างดึงบอลให้เพื่อนอะไรอย่างนี้
ค่ะหนูไม่ชอบแบบเล่นแบบทื้อหรืออะไรอย่างนี้

มอบหมายให้เป็นกัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ซึ่งมีคุณพ่ออยู่เคียงข้างใน
ผู้ฝึกสอนทีมชาติชุดนี้
อย่างหนูรุ่นนี้หนูก็เป็นพี่โตสุดด้วยอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็คือหนูก็มีความเป็นผู้นำค่ะ
หนูว่าในตัวหนูคือมีความเป็นผู้นำอยู่แล้วค่ะ

แล้วก็แบบพูดกับน้องได้ทุกคนอย่างนี้ครับ

อย่างถ้ามีน้องคนไหนแบบเริ่มแบบเริ่มหลุดอะไรอย่างนี้

ต้องเดินคอยเข้าไปให้กำลังใจน้องตลอดอย่างนี้ค่ะ
ว่าแบบเรียกกำลังใจน้องกลับคืนมาให้ได้
ถ้าแบบเราไปดูว่าเฮ้ยตามเขาอยู่นะ
แบบ จะทันไหมถ้าคิดว่าจะทันไหมเงี้ย
แล้วก็กดดันตัวเองมากขึ้นอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราบอกค่อยๆเล่นไปทีละแต้ม
เดี๋ยวก็ทันแบบค่อยผ่อนคลายตัวเองลงเนี่ย
ตอนนี้ก็เน้นเรื่องของความแม่นยำนะครับ
ส่วนเรื่องของการ ทักษะ
เรื่องทักษะต่างๆก็ดูดีขึ้นแล้วครับ
เพียงแต่เหลือความแม่นยำที่ที่จะต้องเพิ่มเติมเข้าไป
ก้าวต่อไปคือความมุ่งมั่นไปสู่การติดทีมชาติชุดใหญ่
ซึ่งมีนุสราต้องคำตัวเซตระดับโลกเป็นแรงบันดาลใจ
มนุชาเจอมูลข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน